ตอนนี้นะคะสาบแช่งคนใจร้ายนะคะ
ที่มาวางยาเจ้าหมาและแมวในวัด สิบเอ็ด

แล้วไปสอบถามคนที่ไปวัดบ่อย
ญาติโยมรวมถึงหลวงพ่อที่เลี้ยงหมา

มันไม่มีใครได้ยินเสียงเห่าเลยสักกับคนเดียว

แต่พอตื่นมาเจอสภาพเป็นแบบนี้นอนกองกันแบบนี้

นี่เป็นคลิปที่ถูกถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะคะ
โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าช่างนเรศปั้นอุ่น
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่เกิดเหตุเลยที่วัดตากแดดนะคะ
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีไปตรวจสอบเรื่องราว
แล้วก็ไปพบนายนเรศคนที่โพสต์ภาพนี้
พบพระในวัดชื่อว่าพระนรงฐานวโรนะคะ
เป็นพระที่คอยดูแลสุนัขทุกตัวนี่แหละ
และในขณะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงพบว่านรงค์
พระนรงค์พร้อมด้วยชาวบ้านกำลังช่วยแมว
นี่ค่ะจะไปตรวจสอบเรื่องหมา
แต่พอไปถึงวัดไปเจอเนี่ยค่ะชาวบ้านกำลังช่วยแมว
ที่กำลังตั้งท้องและสภาพมันเป็นแบบพังงาบพังงาบ

เนี่ยช่วยเหลือเต็มที่
แต่ช่วยไม่ได้จริงช่วยไม่ทันเนี่ยค่ะ
มันพยายามหายใจอะคุณ สงสาร
สงสารมากสุดท้ายมันตายนะเจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะคะ
เอาไปถามพระนรงพระนรงค์เล่าว่าสุนัขที่ถูกวางยาเบื่อ
เป็นสุนัขที่หลวงพ่อเลี้ยงเอาไว้เพราะมีญาติโยมมาปล่อย
วันเสาร์ทุ่มเอาเวลาปกติทุ่มนึงเนี่ย
พระจะเป็นคนให้อาหารเจ้าสุนัขเจ้าแมวทั้งหมดที่อยู่ในวัดนี่แหละ
แต่วันเสาร์ค่ะพระนรงค์ออกไปกิจนิมนต์ในหมู่บ้าน
ทุ่มแล้วก็เลยกลับมาถึงวัด
เดินตามหาสิคะเพราะว่ากำลังจะให้อาหาร
แต่ไม่มีสุนัขและแมวเดินมากินอาหารเลย
เดินตามหาสรุปสุดท้ายไปพบค่ะ
ไปเจอสุนัขเนี่ยนอนเรียงกันแบบนี้และชักเกร็งน้ำลายฟูมปากเลย
โทรศัพท์เรียกญาติโยมให้เข้ามาช่วย
แล้วก็แจ้งตำรวจสพโพหักให้เข้ามาตรวจสอบ
นรงค์บอกว่าไม่สงสัยคนนอกหรอก
เพราะถ้าเป็นคนนอกเข้ามาหมามันต้องเห่าก็เลยเชื่อว่าเป็นคนในวัดนี่แหละ
และนอกจากนี้พระนรงค์ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย
หมาตายเต็มวัดเลยอะฟังเสียงพระหน่อยค่ะ
ถ้าพูดถึงความสงสัยนี่ฉันไม่ได้โทษใครเลยนะ
แต่ความสงสัยคือความในใจฉันน่ะ ไม่เกี่ยวกับคนนอกเลย
เกี่ยวกับคนในวัด เกี่ยวกับคนในวัด
เพราะมันมีมันเหตุที่ทำให้เราต้องคิดไปอย่างนั้น
แต่เราไม่ขอโทษใครแหละก็พูดไว้อย่างนี้แหละ
ใครทำใครก็รับกรรมเองก็แล้วกันใครทำใครก็รับไป
และข้อมูลที่หลวงพ่อให้เนี่ยไปตรงกับโยมนะ
โยมที่ถ่ายเฟซบุ๊กลงเฟซบุ๊กก็คือคุณนเรศ
คุณนเรศบอกว่าเป็นคนในวัดแน่นอนเลย
เพราะชาวบ้านก็ให้ข้อมูลด้วยบอกว่าวันที่เกิดเหตุคืนนั้น
คืนวันเสาร์เนี่ยไม่มีใครได้ยินเสียงสุนัขเห่าเลยสัก

แล้วพอเนี่ยสามทุ่มเจอนอนตายเรียงกันแบบนี้แล้วอะค่ะ